ตอนนี้โลกออนไลน์เขาแชร์คลิปหนึ่งค่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขานำทองของเขาน้ำหนักทองก็คือสองบาท
ไปจำนำที่ร้านขายทองร้านหนึ่งย่านประชาอุทิศ
ปรากฏว่าเอาไปจำนำคือ สิบเจ็ด เมษา หนึ่ง พฤษภาจะไปถ่ายถอนทองคืน
ทางร้านบ่ายเบียงสารพัดเลยนะคะเหตุผลต่างนานา
ไม่ยอมให้ถ่ายถอนคืนสุดท้ายเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกันขึ้น
แต่เอาล่ะเบื้องต้นล่าสุดก่อนทางร้านเนี่ยเอาทองมาคืนแล้วนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ

ผู้ชายเนี่ยเป็นคนนำเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊คก็คือคุณพีรพัฒน์ ถาบัณฑิต
เป็นคนนำเรื่องราวเรื่องนี้มาโพสต์ทีนี้ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
คุณพีรพัฒน์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า สิบเจ็ด เมษารถของตัวเองเนี่ยเสีย
ก็เลยจำเป็นต้องเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักทองคือสองบาท
ไปจำนำที่ร้านเนี่ยแหละค่ะย่านประชาอุทิศคือตอนนั้นเนี่ยที่เลือกร้านนี้
เพราะว่าร้านนี้เปิดตอนเช้า แล้วก็จริงทองสองบาทเนี่ยหลักหมื่นนะ
ตัวเขาเองเลือกที่จะเอาเงินออกมาเนี่ยเพียง สองพัน บาท เพื่อนำมาซ่อมรถต่อมา
วันที่หนึ่งพฤษภาคมตัดสินใจไปถ่ายทองคืนจากพนักงาน
แต่พนักงานแจ้งบอกว่าเจ้านายไปต่างจังหวัดเรื่องที่ดิน
ต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์จึงจะเอาทองออกมาได้

พอวันที่แปดพฤษภาคมถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์
รอบนี้พนักงานแจ้งบอกว่าเจ้านายไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ไม่สามารถเปิดตู้เซฟเอาทองออกมาคืนคุณพีรพัฒน์ได้

ครั้งที่สามค่ะสิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมารอบนี้เนี่ย
ทางร้านทองบอกว่าคุณพ่อของเจ้าของผู้จัดการร้านเนี่ยเสียชีวิต
ผู้จัดการร้านต้องไปงานศพจึงไม่สามารถเอาทองออกมาให้ได้
ทีนี้มาอีกทีก็คือวันพฤหัสบดีสิบหกพฤษภาคมก็คือวันนี้เนี่ย
นัดหมายกันสิบโมงที่สนราชบุรณะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาทองมาคืน

บ่ายเบี่ยงการ ถ่ายคืนเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันหลายครั้งจนแบบ เออมั่นใจแล้วว่า ร้านนี้ มีพฤติกรรมช่อกงแน่นอนครับ
ก่อนตอนที่ไปคุยกับเขาเขามีการบอกไหมว่าเอ๊ะพี่น้องมั่นใจได้เลยว่าพี่ไม่โกง
เขาบอกแบบนี้ครับเขาโทรมาบอกทุกครั้งเขาก็บอกว่าได้วันนั้นคุณเกิดมาคุณจะได้แน่นอนคุณจะได้แน่นอนอย่างนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้คืนสักทีสี่รอบห้ารอบแล้วครับ
เดินทางลงพื้นที่ไปบริเวณร้านทองดังกล่าวไปสอบถามข้อเท็จจริง
หญิงที่ปรากฏในคลิปให้ข้อมูลสั้นนะคะบอกว่ามีการนัดกับลูกค้า
มาถ่ายถอนคือ สิบหก พฤษภาคมก็คือวันนี้

เพราะว่าผู้จัดการร้านเป็นคนถือกุญแจร้านเพียงคนเดียว
เป็นคนเดียวที่ถือกุญแจตู้เซฟ
ขณะนั้นผู้จัดการมีอาการไม่สบาย
พักฟื้นที่ต่างจังหวัดก็คือที่นครสวรรค์

ยืนยันนะคะบอกว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีการ
ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะโกงทองของลูกค้าแต่อย่างใด
และทองที่คุณพีรพัฒน์นำมาจำนำไว้

ทองยังอยู่ในตู้เซฟค่ะ
นอกจากคุณพีรพัฒน์แล้วนะคะที่มาเจอเหตุการณ์พฤติการพฤติกรรมแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่สนราชบุรณะท้องที่ที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่ามีผู้เสียหายรายอื่นอีกหลายรายนะคะ
ตกเป็นเหยื่อด้วยพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลของร้านทองร้านนี้คือลักษณะเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
แม้ว่าพยายามที่จะไถ่ถามเพื่อที่ถอนเอ่อขอไถ่ถอนทองคืนร้านก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด
คาดว่าน่าจะเป็นนี่แหละน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมามีตัวแทนจากร้านทองเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนราชบุรณะ
พร้อมกับนำทองน้ำหนักสองบาทคืนให้กับคุณพิรพัฒน์ผู้เสียหายรายแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียหายรายอื่นอีกห้าคนยังไม่ได้ทองคืนค่ะ
ซึ่งตัวแทนของร้านยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของร้านทอง
แต่รู้จักกับเจ้าของร้านทองเจ้าของร้านเนี่ยฝากทองมาคืนให้กับผู้เสียหาย
รายแรกก็คือคุณพีรพัฒน์ส่วน รายอื่นเนี่ยไม่ได้เอามาคืนนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยไม่สบายก็เลยมาไม่ได้เขาบอกแบบนี้
ส่วนคุณพิรพัฒน์เองโชว์ทองแบบนี้สีหน้าก็รู้สึกดีขึ้นนะฮะ
รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทองคืนเขาบอกว่าพอใจแล้ว
จริงไม่ต้องการอะไรหรอกอยากได้ทองคืนน้ำหนักทองมันสองบาท
เอาไปจำนำสองพันคุณคิดดูดิส่วนต่างอีกเยอะเลยนะ